คุณผู้ชมคะจากที่มีกระแสออกมาว่า
สำนักผู้ตรวจเงินแผ่นดินออกมา
ที่กรทมได้สร้างไว้เนี่ยมีการใช้งบประมาณไม่คุ้มค่า
แล้วก็ไม่สามารถตอบโจทย์คนใช้รถจักรยานได้จริง
เรื่องนี้ไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่สำรวจเสียงผู้ใช้จักรยาน
บริเวณรอบเกาะรัตนโกศิลป์แล้วนะคะว่าเป็นอย่างไร

รอบเกาะรัตนโกศิลป์คือหนึ่งในห้าสิบสี่เส้นทาง

เนรมิตให้เกิดเป็นเส้นทางจักรยานหรือไบค์เลน
เพื่อตอบสนองความต้องการของสิงห์นักปั่น
ที่มีเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แต่เส้นทางจักรยานที่เกิดขึ้นกลับไม่สามารถใช้งานได้จริง
เมื่อสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.
ตรวจพบว่าหลายโครงการมีการก่อสร้างไม่ได้มาตรฐาน
และติดตั้งอุปกรณ์ที่เกินความจำเป็น
จนไม่เกิดความคุ้มค่าอย่างน้อย ยี่สิบแปด ล้านบาท
และเส้นทางรอบเกาะรัตนโกศิลป์
ที่มีระยะทางมากกว่า สาม กิโลเมตร
เป็นหนึ่งในสิบเส้นทางยอดฮิตของสิงห์นักปั่น
แต่ก็เป็นหนึ่งในเส้นทางที่ตรวจพบปัญหาหลายประการ
โดยเฉพาะเสียงสะท้อนจากผู้ใช้จักรยานตัวจริงพบว่า

สุ่มเสี่ยงอันตรายมากกว่าวิ่งบนถนนตามปกติ

เพราะมันมีรถอื่นมาจอดจอดทับเส้นทางที่เราจะขี่
บางทีหลบออกซ้ายต้องระวังรถหลังบ่อยครับบ่อย
เมื่อเช้าผมก็เกือบโดนแท็กซี่
หมายถึงว่าพอแซงออกถนนปกติ
ออกขวาหลบรถที่เขาจอดทับทางทางจักรยาน

มันก็ใช้ได้บางเส้นทางครับทางที่เขาแบบเขากวดขันจริงอะ
อย่างถนนดินสอเนี่ยเขาห้ามจอดเขาก็ขี่สบายแต่มันเป็นช่วงสั้นเองอยากให้มันช่วงยาวกว่านี้

ที่หันมาใช้จักรยานในชีวิตประจำวันได้เพียงสองปี

ยังไม่ดีพอสำหรับสิงห์นักปั่น

ให้ความสนใจในการพัฒนาเรื่องนี้
ยิ่งทำดียิ่งทำกว้าง
ให้มันวิ่งสวนทางกันได้แล้วก็ไปไปได้เยอะอย่างนี้
อยู่ใกล้ระยะสิบ
กิโลอย่างนี้ก็ปั่นจักรยานมาได้แล้วสะดวกกว่าด้วย
ขับรถเก่งเนี่ยบางทีสิบกิโลเนี่ยมาเกือบชั่วโมง
แต่ถ้ามาจักรยานเนี่ยนะสิบกิโลเนี่ย
ขณะที่บางคนเสนอให้ทำแผงกั้นช่องทางจักรยาน

ที่จะไม่ล้ำเส้นออกไปนอกถนน
เวลาทำทำเป็นไอ้ไม้ปักเนี่ย
คือทำเป็นแบบเป็นหาแบบสลิง
หรือหาอะไรที่มันแบบกั้นไป
เขตไปเลยอะครับใช่คือเขตไปเลยไง
คือไอ้คนจักรยานเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องออกมาข้างนอก

แล้วก็คนคนที่แบบว่าผู้ขับขี่หรือใช้ยานพานะอย่างอื่นเนี่ย
ก็จะได้ไม่ต้องเข้าไปในเลนของเขา

ถึงแม้สตงจะมีความเห็นให้ทบทวนและปรับปรุงโครงการ
แต่โฆษกประจำตัวผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยืนยันว่า
การสร้างไบค์เลนอยู่ในขั้นตอนการรณรงค์ให้คนหันมาใช้จักรยานมากขึ้น
และการตัดสินความคุ้มค่าในช่วงระยะเวลาแค่ สอง ปี
ก็อาจดูไม่เป็นธรรมกับกรุงเทพมหานคร

เพื่อให้ประชาชนลดภาระการใช้รถยนต์และหันมาใช้จักรยานมากขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน